เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์จริงๆนะคะที่แต่ละพรรคการเมืองก็จะเดินหน้าหาเสียงในแต่ละพื้นที่อย่างเข้มข้น
นี่เห็นบอกว่าสุดสัปดาห์นี้สามพักไม่ได้จับมือกันหรอกแต่ไม่รู้บังเอิญหรือเปล่านะ
ขึ้นเหนือไปเหมือนกันหมดเลยนะคะ ไปดูพรรคแรกก่อนละกันภูมิใจไทยนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักพร้อมแกนนำแล้วก็นายสามารถแก้วมีชัยอดีตสสเชียงราย
พรรคเพื่อไทยที่ย้ายมาอยู่ภูมิใจไทยในระบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์นะคะ
เมื่อเช้านี้ไปเปิดปลาใสที่สนามกีฬากลางที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
ตกบ่ายนี่ก็ไปสนามแม่ลาวเซอร์กิตในอำเภอแม่ลาวเชียงรายเหมือนกันนะคะ
คุณอนุทินโชว์อู้คำเมืองบนเวทีปราศัยด้วยนะ
บอกฝึกอู้คำเมืองมาตั้งห้าปีต้องพูดช้าหน่อยกลัวจะพูดผิด
ชูนโยบายพูดแล้วทำรวมถึงการจัดการปัญหาเผาป่าอย่างเด็ดขาดด้วย
ผมจะไปบอกประเทศเพื่อนบ้านที่มันเผาข้าวโพดเผานู่นเผานี่แล้ว
ทำให้เราเดือดร้อนเนี่ย ถ้ามึงยังเผาอีกบ่ต้องขายสินค้ามาที่เมืองไทยแม้แต่ฝักเดียวครับ ผมบอกให้บอกฮื้อนะครับ ให้ข้าวโพดเหล่านี้ที่มันเกิดจากการเผาป่าเข้ามาในประเทศไทย ต้องใช้ไม้แรงครับ
ไม่ต้องรอให้เลือก ตั้งใหม่หรอกนะฮะเพราะว่าตอนนี้ ทุกคนทุกข์ทรมานจริงๆใช่ค่ะ อืม
โดยเฉพาะที่พิษณุโลกเนี่ยเป็นจังหวัดที่อดีตแกนนำอย่างนายจุติไกรฤกษ์
ได้ย้ายไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ
ทำให้ต้องมอบนโยบายให้กับผู้สมัครทั้งห้าเขต

โดยนายจุรินทร์เชื่อว่าประชาชนจะเข้าใจว่าเหตุใดต้องเอาคนใหม่เข้ามา
แล้วก็บอกว่าคนที่อยู่ไปกระทันหัน
ก็ไม่ได้แปลว่าไปดีเสมอไป
อยากให้ประชาชนดูว่าพักการเมืองไหนมั่นคง
ไม่ใช่แค่พักเฉพาะกิจที่อยู่ได้แค่ปีสองปีเท่านั้น

และบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดกับผู้ที่เผาป่าครับ
เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันไม่ได้เกิดเฉพาะที่บ้านเรา มันเกิดประเทศเพื่อนบ้านด้วย มองเรื่องการหาเสียงของพรรค นายกประยุทธ์บอกว่ายังไงคะการขอ คะแนนเสียงในทุกเวที เอ่อ ผมคิด ว่า ผมไม่ไปวิจารณ์ท่านหรอกครับเพราะว่ามันมันเป็นข้อเท็จจริง

เพราะว่าถ้าเลือกท่านมาเป็นนายกเนี่ย

ผมจึงอยากเรียนว่าอยากให้เลือก พรรคการเมืองที่ยั่งยืน
พรรคการเมืองที่รับผิดชอบแล้วก็สามารถที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับ
พี่น้องประชาชนได้ ต่อไป ยาวนานตลอดกาล ไม่อยากให้เลือกพรรคเฉพาะกิจ
แต่ไม่ได้แปลว่าผมไปวิจารณ์ว่าพรรคท่านเป็นพรรคเฉพาะกิจนะครับ

ไม่งั้นเราก็ได้อนาคตเฉพาะกิจอีก

เดินสายหาเสียงในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ
นำโดยนายเศรษฐาทวีสินแล้วก็คณะนะคะ
ไปพื้นที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
พบปากเกษตรกรชาวสวนผลไม้และชาวนา
แล้วก็ไปต่อที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ
ก่อนจะไปขึ้นรถแห่รอบเมืองในตัวเมืองจังหวัดลำปาง
แล้วก็ปราศัยบนรถแห่ที่ห้าแยกหอนาฬิกาในอำเภอเมืองค่ะ
ทีนี้ช่วงเย็นเนี่ยไปเปิดเวทีประสัยกันที่ตลาดนัดคลองถมห้างฉัดในอำเภอห้างฉัด
จังหวัดเดียวกันเนี่ยแหละนะคะที่ลำปางนี่แหละ
ซึ่งนายเศรษฐาก็ทักทายเป็นภาษาเหนือครั้งแรกเหมือนกัน
แล้วก็บอกว่าเนี่ยพักอื่นเขากลัวพักเพื่อไทยจะเอาเงินไปใส่กระเป๋าประชาชน หนึ่งหมื่น บาท

ช่วยให้พักเพื่อไทยหาเสียงก็แล้วกัน

แกนนำพักรวมไทยสร้างชาติประกาศไล่เด็กกลุ่มนึงให้ไปอยู่นอกประเทศ
ที่จะค่อนแคะกันแนะกันแหนอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเสียงเหล่านี้ก็คือก็คือเสียงกำลังใจ เพราะว่าเรามั่นใจว่าการที่เขานำมาพูดเนี่ย เขาช่วยหาเสียงให้พรรคเพื่อไทยครับ
ทีนี้มันมีเรื่องน่าเป็นห่วงตรงที่ว่ามีข่าวมาว่านายชัยเกษมนิติสิริหนึ่งในแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยอะค่ะ
แต่ว่าคุณหมอบอกอาการไม่ได้รุนแรงมาก เมื่อเช้าค่ะทีมแพทย์ก็เลยมารับตัวนายชัยเกษมด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
ขึ้นเครื่องกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพแล้วนะคะและล่าสุดนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคก็บอกโดยรวมแล้วว่าไม่ได้มีอะไรน่าห่วงพูดคุยได้ปกติมีอาการหลงลืมเดินเซนิดหน่อยคุณหมอดูแลใกล้ชิดอยู่ค่ะ
ซึ่งนายชัยเกษมเองก็ยังพูดติดตลกเลยบอกอ๋อ
ชนะแบบนอนมาก็คือนอนขึ้นเครื่องกลับมาเลย
ส่วนพรรคไทยสร้างไทยครับช่วงเช้าเปิดเวทีปราศัยที่สกลนครครับปักหมุดที่อีสานครับ
ช่วงบ่ายข้ามจังหวัดมาที่โรงเรียนพิพัฒน์ราชบำรุง
ที่อำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสิน
คุณหญิงสุดารัฐบางช่วงระหว่างการปราศัย
มีน้ำตาซึมแล้วมือปาดน้ำตาด้วยฮะ
บอกว่านี่คือภารกิจสุดท้ายของชีวิต
ที่อยากช่วยประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยาก

ชีวิตแบบนี้ ทั้งๆที่เราเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุด
ทั้งที่เรามีจำนวนคนที่มากที่สุด
ทั้งทั้งที่เราผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพดีมากที่สุด
แต่เราจนที่สุดในประเทศค่ะ

ในการพัฒนารถไฟที่ประเทศไทยด้วย